เอาล่ะอายคะปกติชอบทานข้าวแบบปกติ
หรือว่าทานข้าวไลฟ์เบอรี่ข้าวกล้องหรือว่าข้าวเหนียว

เป็นไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ทานข้าวแบบไหนนะ อ๋อนึกว่าทานข้าวกับ
พี่ ระวังต้องลงไอจีบ่อยๆนะคะ ได้ บวกทุกเบอร์

เคราะห์อยู่แปดดวงครับ เอาละพี่บอลนี่คืออะไรคะ นี่คือข้าวหอมมะลินะฮะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองกิโลกรัมราคา มันถูกมากผมบอกเลย ค่ะนครเหรอคะ
ข้าวหอมมันปูนี่ก็สองกิโลกรัมถูกที่สุดกัน ค่ะ
ของผมข้าวไรเบอรี่นะฮะ
อันนี้หนึ่งกิโลกรัมครับผมราคาถูกครับครับผม

ครับขอบคุณครับถูกมากถูกมาก ค่ะ
น้ำหนักอันแรกอันที่สองเท่ากัน

นี่คือคำถามข้อที่หนึ่งค่ะมูลค่า สองพัน บาทค่ะคุณอาย
หาให้เจอค่ะว่าข้าวทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด

หอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์ข้าวหอมมันปูสองกิโลกรัม
ไลฟ์เบอรี่หนึ่งกิโลกรัมอันนี้สองกิโลกรัมเหมือนกัน ใช่ ค่ะ
ตัดออกก่อนเลยหนึ่งก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่
เพราะว่าทานอยู่นี่ราคาค่อนข้างที่สู

ขอตอบเลยละกันนะคะก็ข้อหนึ่งค่ะ
ข้าวหอมมะลิสองกิโลกรัมนะคะคุณอายคิดว่าถูกที่สุดนะคะ

งั้นเป๊กจะเฉลยที่ข้าวไรเบอรี่หนึ่งกิโลกรัมที่คุณอายไม่ได้เลือกค่ะ ราคา ค่ะ
อยู่ที่

และข้าวหอมมันปูสองกิโลกรัมที่คุณอายไม่ได้เลือกค่ะ

บาทเอาล่ะข้าวหอมมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองกิโลกรัมนะคะจะต้องถูกกว่าเก้าสิบเจ็ดบาทแต่
แต่ถ้าแพงกว่าคุณอายกลับบ้านตั้งแต่ข้อแรกเลยนะคะ

และราคาข้าวหอมมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองกิโลกรัม อยู่ที่

ข้าวหอมมะลิจากเทสโก้นะคะสองกิโลกรัมตรงนี้ค่ะ

ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ สองพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ

สระเอสระเอสระแอะสระแอแบะแบะแบะแบะ ทำทำทำ

ของผมเป็นวุ้นสละครับผม

ดูปริมาณนิดเดียวนี่ถูกกว่า
คุณอายเคยทานมั่งยังทั้งสามแบบนี้

เคยทานอะไรคะ น้ำแดงค่ะ น้ำแดงแล้วก็โอเล่นะคะ
ยังไม่เคยทานวุ้นมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะไม่รู้ราคาวุ้นแต่ว่า ไม่น่าจะยากเกินความสามารถของคุณอายนะ คะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
นี่คือคำถามข้อที่สองค่ะมูลค่า สี่พัน บาทค่ะ ของที่มีส่วนผสมของสละทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ ให้เพลงมาก่อน
ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะ สละเรือ เอาละคุณอายค่ะ น้ำแดงโอเล่แล้วก็วุ้นค่ะ ครับ
ค่ะ ขอตอบเลยแล้วกันนะคะ

ใช่ค่ะ เพราะว่าวุ้นเนี่ยเป็นชิ้นที่เล็กค่อนข้างจะเล็ก

โอเล่ค่ะลูกอมรสสละหนึ่งร้อยเม็ดค่ะที่คุณอายไม่ได้เลือก

และนี่คือสินค้าที่คุณอายเลือกค่ะ
เจลีโอวุ้นสละหนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมราคาต้องถูกกว่าสามสิบห้าบาท

ถูกกว่า

เยี่ยม เก่งมาก

ผ่านข้อที่สองมาแล้วค่ะตอนนี้สะสมราคา สี่พัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
เป๊กมั่นใจเหลือเกิน

ต้องเคยรับประทานมาแล้วทั้งนั้นเพราะว่ายี่ห้อนี้อร่อยจริง
อันแรกค่ะอายค่ะพี่นุ้ยค่ะตรงหน้าเป๊กค่ะ
ทั้งสามชนิดนี้ดูเลยค่ะเป็นคำถามข้อที่สามค่ะ

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

เอาล่ะเคยทานไหมคะอาย เคยทานค่ะ
ร่อยเนอะ ใช่ค่ะปกติจะชอบทานลมควัน
พี่นุ้ยเคยซื้อให้พี่ตั๊กทานไหมคะไส้กรอกเนี่ย
อ่าไส้กรอกครับพี่ตั๊กเขาก็ชอบนะนะ
เป็นอาหารเช้าตั้งแต่สมัยคุณปู่แล้วล่ะค่ะ

ตื่นมาคุณปู่ก็ต้องบินไปทานอาหารเช้ากับโกโบช็อปค่ะ
แล้วก็ไปเล่นสกุตกับมาร์กาเร็ต ค่ะ

ส่วนผสมคือ

คือมันจะต่างกัน คืออันนี้มันจะแตกแตกต่างจากสองอันเนี้ย

เป๊กจะเฉลยที่อันแรกนี่เลยค่ะ

แปดบาท

ชิ้นนี้จะต้องแพงกว่า สี่สิบแปด บาท

แพงกว่า ห้าสิบเก้า

เป็นซอสเศษที่ราคาถูกที่สุด

ตอนนี้คุณอายสะสมไปแล้ว แปดพัน บาท

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ถามว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ไปใหญ่แล้วเราปีนี้ ฮะ
ไม่ต้องมาไหว้ผมโถเดี๋ยวอายุสั้น

ขอเมีย ขอเองแล้วกัน ของกูยังขอไม่ได้เลย ลองขอดูศักดิ์สิทธิ์มาก เฮ้ยทำจาก

ขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งเหรอ เฮ้ย อืม ไม่มีเจ็บ เหมือนคนเลยอะ เออ อุ้ย ทำจากอะไรอะ อ๋อเส้นไหม
จ้ะ ไหมเส้น หมายอะไรอะ พูดอะไรเสียงอะไร ฉัน

ไอ อ๋อ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดึงขนาดนี้เอากลับไปเล่นที่บ้านเลยไหมล่ะครับ

ว่าแต่ว่าลูกค้าคนนี้เขาจะมาซื้ออะไร
และคำถามข้อที่สี่ของคุณอายคืออะไร
ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับ